สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สัญจรทั่วอาทิตย์ เกาะติดทั่วไทย
โอ้โหไปกับตลอดข่าววันนี้สีสันแปลกตาจริง
ยังเจอกับผมชนะเหมือนเดิมแต่ที่เปลี่ยนไป

วันนี้มารับหน้าที่แทนหนึ่งวันน้องใบตองไปทัศนศึกษาอยู่

ก็เลยมาเป็นสาวหมวยเต้นอยู่นี่ไง
โอ้โหนี่เป็นสายย่อในตำนานใช่ไหม

ถ้าย่อกว่านี้เนี่ยก็ติดพื้นแล้ว
โอ้ก็วันนี้เจอกับน้องพิชชี่นะครับ
แหมก็คุณผู้ชมอาจจะแปลกหูแปลตาเล็กน้อยนะ
มาแทนน้องใบตองทั้งนี้ทั้งนั้น
ให้กำลังใจน้องเขาได้นะผ่านทางอะไรเอ่ย
เดี๋ยวพิชชี่จะรออ่านมาเป็นกำลังใจให้กันด้วย
ก็อย่าลืมนะครับแชทพูดคุยกับเราได้
ใครที่อยากจะพิมพ์อะไรส่งกันมาส่งกันมาได้เลยนะครับ
หรือใครไม่สะดวกพิมพ์ส่งสติ๊กเกอร์ไลน์มา

ได้หมดเอาแบบเป็นท่าเต้นด้วยก็ได้นะ

ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องราว
สัญจรทั่วอาทิตย์กันทั่วไทยกันบ้างนะครับ

อย่างที่เราเต้นกันมาเมื่อกี้สนุกสนานมากเลย

แต่ละที่เขาบอกว่าลีลาความสนุกไม่แพ้กันเลย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดชายภูมิ
เขาแห่หน้ากันแบบสุดโหดเลยนะ

โอ้โหเพราะว่าเป็นการทดสอบความตั้งใจของนาคนั่นเอง
ส่วนที่จังหวัดพิศนุโลกก็เต้นกันระเบิดเหมือนกันครับ
ไปดูกันที่แรกน้องพิชชี่ดูหน่อยซิว่าเป็นยังไง
โอ้โหลีลาคุณยาย
เป็นไงเป็นไงชุดสู้ได้ไหมพิชชี่
ยอมให้คุณยายแล้วกันค่ะอากาศเขาร้อนด้วยนะ
ใช่แต่ก็บ่อย่านครับเพราะว่าที่โยกซ้ายโยกขวา
โอ้โหสะบัดจนลืมอายุเนี่ยก็คือคนนี้ครับ
นางทุเรียนบุญมัดหรือว่าคุณยายทุเรียน
อายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ
ก็ไปแห่นาคเข้าโบสถ์ที่วัดราชบูรณะอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
สภาพอากาศถึงแม้ว่าจะร้อน สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
ร้อนสุดดูดิร้อนทะลุล่มเลยทีเดียว
แต่คุณยายแกก็ไม่ท้อนะครับโอ้โหเรียกว่าเต้นรำหน้านาคตามสไตล์ของแก
โอ้โหดูลีลาเป็นไง อดใจไม่ไหวจริงกับลีลาแบบนี้
ก็ต้องเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมเลยครับ
อะดูสิโอ้โหบรรยากาศของเขานี่แหมสุดจริง
แล้วก็ช่างภาพเราก็จับอยู่คนเดียวเลยนะ
คุณยายนี่เหมือนเป็นแกนนำในการเต้นนะพอเห็นคุณยายเต้นคนอื่นเต้นตาม
นี่มีคุณพี่เสื้อเขียวด้านหลังไม่ยอมแพ้
คือมาเต้นเป็นเพื่อนดูแลอาการของยายแกด้วยไงกลัวจะเป็นลมเป็นลมไปนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นพอแห่นาคครบสามรอบก็นำนาคเข้าโบสถ์
หลายคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาควักเงินรางวัลให้กับคุณยายทุเรียนนะ
เพราะว่าเห็นถึงความตั้งใจถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าว
แต่ก็เต้นไม่มีเหนื่อยเลยทีเดียวก็ให้เหมือนเป็นสีน้ำใจ

นอกจากนี้นะครับไปที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับคุณผู้ชมครับที่นั่นเขาจัดพิธีแห่นาคสุดโหด
ครับโอ้โหเขาบอกว่าโหดที่สุดในโลกที่วัดตาแขกบ้านโนนสลาว
เป็นพิธีสืบสารประเพณีมานานกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับ
ปีนี้ครับเขาบอกว่ามีนาคบวชทั้งหมดสิบสามนาคมีคนในหมู่บ้าน
และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกว่า สองหมื่น คนงานใหญ่นะครับเนี่ย
โดยพิธีเนี่ยเริ่มจากการตัดผมแล้วก็โกนผมนาคตามปกติ
แต่ที่นี่เขามีความเชื่อที่นับถือกันมานาน
โดยชายหนุ่มที่ยังไม่ได้บวชแห่นาคไปรอบหมู่บ้าน
นะครับแล้วก็นี่เลยจับเขย่าจับโยนอย่างรุนแรงแบบนี้เลยครับ
หน้าตาคนโยนนี่เหมือนจะสนุกนะ
แต่ ต้องจับให้มั่นด้วยนะ

ถ้าจับไม่ดีแล้วก็โยนไปนี่ตัวลอยนะครับ
เขาบอกว่าเป็นการทดสอบความตั้งใจว่า
ผู้บวชนั้นมีความมุ่งมั่นอดทนที่จะบวชแทนคุณบิดามารดาหรือไม่นั่นเอง
เกิดแรงมากจนตกลงมาจากแคล่ล่ะคะคุณชนะ
ก็นี่ไงเขาบอกว่าถ้าหากตกลงถึงพื้น
ถือว่าขาดคุณสมบัติไม่ให้บวช

นี่ไงคนโยกกันแต่ละทีก็นี่แหละ
โอ้โหหน้าก็ต้องจับให้แน่นแล้วก็มีคนคอยประคองไว้

แรงมากคือต้องจับแบบตั้งใจ

เคยไปงานบวชธรรมดาแบบอย่างนี้ไม่เคย ไม่เคย

ก็แถมยังคอมมงคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันด้วยเลยนะ

ต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีกันบ้างดีกว่า
ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลงานแต่งงาน ที่ไหนก็มีแต่งานแต่งงานไปหมดเป็นช่วงแห่งความรักความอบอุ่น ครับผม ถูกต้อง
ที่อุดรธานีเขามีการจัดงานแต่งงานเหมือนกัน ซึ่งเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวเป็นพระเอกกับนางเอกหมอลำซิ่ง
จะให้มาแบบแต่งงานใส่ชุดธรรมดาก็คงไม่ได้

เขาก็เลยแต่งใส่ชุดหมอลำซิ่งเข้าพิธีงานแต่งงานค่ะ
เป็นชุดที่เรียกได้ว่าเกิดมาคู่กันจริงพระเอกกับนางเอกใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นพระเอกกับนางเอกนะคะ
เจ้าบ่าวเนี่ยนะคะคือนายพลากรชุ่มโคตรนะคะหรือว่าหมอลำปูอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นเจ้าของวงดนตรีหมอลำซิ่งพลากรมิวสิก
ส่วนเจ้าสาวเนี่ยคือนางสาวศิราพรทรติลาค่ะอายุ ยี่สิบ ปี เป็นนักร้องหมอลำซิ่งภายในวง
พระเอกกับนางเอกมาพบรักกัน
แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยหมอลำซิ่งแต่งตัวคล้ายกับลิเกเลยนะ
คือถ้าที่ท้องถิ่นของที่นั่นเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าลิเกลาวอย่างเงี้ยเรียกว่าวงลิเก ลาว ครับ อ๋อ
ก็เหมือนเป็นการผสมผสานกันนะระหว่างหมอลำซิ่งกับลิเก
ถูกต้องค่ะ ซึ่งงานแต่งงานนี้นะคะ ก็จัดขึ้นเมื่อวันที่ สาม ที่ผ่านมานะคะ ที่บ้านยางซองอำเภอนาบัว
ตำบลนาบัวนะคะอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ซึ่งก็มีชุดเพชรมงกุฎแล้วก็เครื่องแบบครบครัน ครับ
คือถ้าไม่บอกว่าไปงานแต่งงานนะคะอาจจะคิดว่าเอ๊ะไปงานแสดงหมอลำหรือเปล่า
ไม่ลิเกก็หมอลำแล้วด้วย แต่ก็เป็นงานที่โอ้โหจัดใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะโดยเจ้าสาวนะคะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นนักร้องหมอลำประจำวงโปงลางของโรงเรียน
พอเรียนจบก็เลยยึดอาชีพเป็นนักร้องหมอลำอีสานอิสระ
แล้วก็มาพบรักกับเจ้าบ่าวตอนที่ไปทำการแสดงที่หนองบัวลำพู อ๋อ
หาดูใจกันมาสามปีแล้วก็เลยตัดสินใจแต่งงานกัน
เขามีความฝันด้วยนะเขาบอกว่าเขาอยากจะออกอัลบั้มร้องเพลงหมอลำคู่กัน
ก็เลยแสดงความรัก ร้องหมอลำจีบกันซะเลยไปลองฟังค่ะ กุหลาบแดง กำลัง อากำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมโย ดำรงความ
ไว้อย่าไล่ล่างบัดหาเชา พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดย้ำไก่
เบิดอะไรให้นางหวนให้ส่งคืน อย่ารอ สา
แต่บ้านเพิ่นพ่อ น้อ เพิ่นพ่อเฟซบุ๊กนั้นพาสี
เหลือใจเด้ผัวโต จังแม่นทัน สมัยโก
คนเบอร์โทรเขาได้ ไลน์เฟซไป ยังเงียบจี
สาวนักเรียนมสี่โชเบอร์มาไอหากเฝ้า บัดมี เว้า
บ่อยู่ฟังเดลาชา
ย

อะใครที่ฟังแล้วไม่เข้าใจเดี๋ยวน้องพิชชี่จะแปลให้ฟังนะครับ
ก็เป็นความรักนั่นแหละที่สองคน เขามีให้กันถูก ต้อง ใช่ก็อาจจะแบบการสื่อสารกันไงถ้าสมมติอยู่ไก ล อ่า เป็นเรื่องความรักเมื่อกี้ เห็นพูด ถึงเรื่องของ Facebook ไลน์ไปอะไรประมาณนี้อ่า
ก็ Facebook กันได้หรือว่า ไลน์หา กัน อะ แต่ก็ น่ารักนะเห็นคู่บ่าวสาวคู่นี้แหมร้องเพลงให้กันน่ารักจริงๆ โดยเจ้าบ่าวนะคะหรือว่า
พลากรเขาก็บอกด้วยค่ะว่าชุดหมอลำมีความสวยงาม
แล้วก็เป็นอาชีพที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้
ซึ่งชาวบ้านที่มาร่วมงานเขาก็บอกนะคะว่า
เป็นเรื่องที่ดีนะเพิ่งจะเคยเห็น
คนนำเอาชุดหมอลำมาเป็นชุดงานแต่งงานครั้งแรก
ก็ประมาณนั้นแหละตามกันได้นะ
โอ้โหดูสิชุดนี่อลังการงานสร้างจริงเลยนะครับ
จัดเต็มน่าจะหนักอยู่นะเพชรทั้งบนศีรษะทั้งบนชุด
สุด ถ้ามันชั่งกิโลนี่ผมว่าได้หลายกิโลอยู่นะ
ส่วนเรื่องราวของตลอดข่าวนะครับคุณผู้ชมครับ
ยังมีให้ได้ชมกันอีกเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้า
คุณผู้ชมยังมีอีกหลายเรื่องราวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เรื่องราวของกระบือแสนรู้
โอ้โหเขาบอกว่าสอนจนมันสามารถกราบไหว้ได้ด้วย
ลงไปกราบได้เลยโอ้เดี๋ยวต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
จับมันสวยๆ นี่

เอกวี ศรีอยุธยา